เกมต่อชีวิตวันนี้
พบกับหัวใจของคนเป็นแม่
ที่ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง

เพื่อให้ครอบครัวได้มีกิน
ฉันยังไปติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด
เดินไม่ได้ทรงตัวเองไม่ได้
พอเห็นแม่ป่วยแบบนั้นผมก็อดสงสารแม่ไม่ได้
แม่ล้มป่วยอย่างนี้เราไปหางานทำเอา
เงินมาให้แม่กันเถอะค่ะ เคยซื้อโครงไก่ให้ให้น้องหมา
กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้พูดตรงๆคือเหมือนแย่งหมากินอะ
มะนาวในถุงนี้มีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าสามกิโลกรัม
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ ความแข็งแกร่งของคนที่เป็นเสาหลักของบ้าน
ที่ไม่ว่าจะเกิดพายุโหมกระหน่ำสักแค่ไหน

หน้าที่ของเสาต้นนี้คือห้ามล้มเป็นอันขาด
เหมือนอย่างกับครอบครัวที่มารายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ชีวิตฉันมีหนี้สินพลุงพลัง จนเคยไม่มีตังค์ได้ซื้อกับข้าวให้แม่กับลูกได้กินกัน
ฉันต้องเอาโครงไก่ที่ซื้อให้หมากิน มาแบ่งกินกันในครอบครัว
วันนั้นคือวันที่ฉันตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในชีวิต

เมื่อก่อนนี้ก็ไปทำงานรับซื้อของเก่า
ตอนนั้นไม่ไม่มีหนี้ไม่มีสินชีวิตก็อยู่ได้พออยู่ได้จ้ะ
ผมชื่อบาทครับ ผมเป็นลูกของแม่ส้ม

ผมก็ไปในโรงของเก่าไปช่วยแม่ทำงานครับ

ตอนเกิดมาเนี่ยผมหยุดหายใจไปเจ็ดนาที
ข้อมือพอไม่มีแรงยกอะไรก็หล่น
ยายผมก็อยากไปช่วยพวกเขาทำงานครับ

ฉันยังไปติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด
เริ่มแรกคือพอลืมตาขึ้นมาได้ปุ๊บ
หัวนี่จะทิ้มลงที่นอนเลยคือลุกไม่ไหว
เดินไม่ได้ทรงตัวเองไม่ได้

ตอนที่ส้มติดเชื้อในกระแสเลือด
นอนแมบอยู่อย่างเดียวเลยลุกขึ้นก็ไม่ได้
ยายต้องอาบน้ำให้ผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
พยุงเขาเข้าห้องน้ำบางครั้งก็ล้มบ้าง
ตอนนั้นแม่พาไปเข้าห้องน้ำแล้วตัวเราใหญ่กว่าแม่

ตอนที่แม่ติดเชื้อในกระแสเลือดผมก็ช่วยยายดูแล
พอเห็นแม่ป่วยแบบนั้นผมก็อดสงสารแม่ไม่ได้
อะไรครับ
ล้มป่วยผมก็ต้องไปทำงานมากขึ้นครับ
จากที่ผมไม่ได้ไปยกของหนักผมก็ต้องไปยกครับ
เอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้นี่เราเห็นลูกออกไปนี่เราน้ำตาตกนะ
ทำไมตัวเราถึงปล่อยให้ลูกลำบากได้ขนาดนี้
ตอนนั้นล้มป่วยประมาณหกเดือนได้จ้ะ
ถึงจะได้กลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ก็ประสบอุบัติเหตุเหล็กหล่นทับเท้า
ที่แรกพอหล่นลงมามันฉาแล้วเลือดมันออก
เราก็คิดว่าเออมันคงจะแค่แตกเป็นแผลก็คิดอย่างนั้น
พอถอดออกมาเราก็ยังทำแผลแล้วเราก็กลับเดินกลับไปทำงาน
จนทีนี้มันไม่ไหวแล้วเราปวดจนตัวมันสั่นแบบนี้แล้ว
คือเราไม่ไหวแล้วเราขอหาหมอแล้ว
หมอเอ็กซาเรย์ผลปรากฏว่ากระดูกนิ้วเท้าหักสองท่อน
คุณหมอเขาก็เลยใส่เฝือกมาให้เรา
พอกระดูกนิ้วเท้าหักก็เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้า
กลายเป็นว่าเราทำงานไม่ได้อีก
พอเราไม่มีรายได้ครอบครัวก็เริ่มแย่
ส้มป่วยไม่สบายครอบครัวก็ลำบากมาก
แล้วยายก็ไม่มีรายได้อะไรยายได้เงินมาหกร้อยเนี่ย
เงินคนแก่ผู้สูงอายุอะ ยายก็เอาไปช่วยลูก สมเพศตัวเราเองอะทำไมแทนที่เราจะต้องมาเลี้ยง
เขากลับกลายเป็นแม่ต้องมานั่งเลี้ยงเรา ทั้งที่แกก็อายุเยอะแล้วเป็นความดันแล้วก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ พอหายแล้วเราก็ไม่ได้กลับไปทำแล้ว
ที่ร้านของเก่าเดิมเนี่ย พอดีมีพี่ที่รู้จักกันเขาก็
อยู่ได้จ้ะพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทก็ยังพอได้อยู่
จนมาเจอวิกฤตคนงานที่เขาผลิตผ้าเขาติดโควิด
ตรงที่เราไปส่งรอบสุดท้ายมันเป็นจำนวนเงินของเราเนี่ยมัน สองพันแปดร้อย
คนที่เขารับเราไปนี่เขาส่งงานไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นตรงนั้นเขาก็ไม่มีจ่ายเรา
พี่ที่รู้จักกันเขาทำเกี่ยวกับเตาถ่าน
เราไปขอเขาทำก็คือไปช่วยเอาไม้ลงเตาเอาถ่านขึ้นกอกถ่าน
ตอนนั้นไปช่วยเขาอยู่ประมาณสองเดือนแล้วเราก็มอง
ถ้าเราทำเป็นของเราเองมันถ้าจะได้เงินเยอะไหม
เราก็เลยตัดสินใจว่าไปกู้เข้ามาเนี่ยหมื่นสองจ้ะเพื่อที่จะเอามาทำตรงเนี้ย
ผมก็ไปช่วยแม่ยกไม้เข้าเตาครับ
แล้วก็ จับไม้เหยียบไม้ให้แม่ตัดครับ
ลงทุนทำฐานล็อตแรกก็เราก็โอเคนะมันก็ดี
ทำกันมาจนมันมาเกิดปัญหาตรงที่ว่าเราไปเจอไม้สด
พอเราเผาออกมามันละลายกลายเป็นยางกลายเป็นขี้เท่า

เราก็เลยต้องไปขอกู้เขามาอีกหกพันเพื่อที่จะเอามาลงทุน
เรากะว่าเราจะได้ตรงนั้นคืน
อีกขาดทุนอีกรอบหนึ่งนั่นแหละคือไปไม่ไหวแล้ว
ล้มแล้วล้มอีกอยู่แบบนี้มันทำอะไรก็ไม่ไม่ดีขึ้นเลย
แล้วก็กลับกลายเป็นหนี้เป็นสินเขาอีก
เป็นหนี้เขาเนี่ยส่งดอกเขาเนี่ยเดือนหนึ่ง
ถ้าเดือนไหนช้าหน่อยเขาก็ไลน์ด่ามั่งโทรด่ามั่ง
ขออีกสักสามวันเถอะเฮียเดี๋ยวจะเดี๋ยวถึงจะหาไปให้
เป็นห่วงส้มค่ะเป็นห่วงมากด้วย
อยากให้เขาหมดหนี้ เขาจะได้มีความสุขสักที
ครอบครัวก็ไม่มีรายได้ผมก็ต้องทำงานเยอะขึ้นครับ
ตอนเช้าผมก็ไปทำงานที่โรงของเก่า
พอตกเย็นผมกับบอสไปรับจ้างที่แปลงมะนาวครับ
ขุดดินถางหญ้า ก็จะได้ค่าแรงคนละ ร้อยสามสิบ บาทครับ
พอได้เงินมาผมก็ให้แม่ครับ

ก็คือแม่แล้วก็ลูก
เรายังมีแขนมีขาถ้าเราลุกขึ้นมาทำทำไมเราจะทำไม่ได้
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็จะไปใช้หนี้ใช้สินให้เขาหมดหมดซะ
มันก็จะทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น
อยากให้ลูกเรียนสูงไม่อยากให้ลำบากเหมือนเรา

ดี
สวัสดีครับเด็กคุณยายสวัสดีนะ

ติดเชื้อแบคทีเรียในเลือด แบคทีเรียในกระแสเลือดเลย มันเกิดจาก ใช่ค่ะ เกิดจ
จากเราเราทำงานอยู่ร้านของเก่าแล้วมือเราเลอะเราไม่ได้ล้าง วันนั้นทานกล้วยแขกลูกค้าซื้อมาฝากค่ะ ก็คือติดเชื้อแบคทีเรียในเลือดเลย

ไหมหรือว่ายังไง ไม่ค่ะอีกสักประมาณสองสามวันถึงจะออก

มันไม่ใช่เพียงแค่ไปหาหมอแล้วหายนะคุณผู้ชม

หกเดือนค่ะ ทำไมมันนานขนาดนั้นครับแม่ มันเข้าไปในตามเกล็ดเลือดตามไหลมันอยู่ในตัวเราไปแล้ว
ก็คือไปหาหมอทีนึงก็เช็คเลือดทานยาเช็คเลือดฉีดยาอยู่งั้น
คือทำอะไรไม่ได้เลยมันจะหัวจะทิ่มอย่างเดียวเดินก็ยังไม่ไหวเลย
กระทั่งจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำจะทำอะไรเองก็ไม่ไหว

ยายเห็นบอกเวลาเข้าห้องน้ำห้องท่ายายก็พาไป

ถึงกับลื่นล้มกันทั้งคู่ ทั้งคู่เลย
แล้วข้าวปลาอาหารทำยังไงกันครับถึงก็ต้องป้อนต้องอะไรไหม
ป้อนข้าว ป้อนยาบางทีเด็กพวกนี้เขากลับโรงเรียนมาก็มาผัดกัน
แม่คิดไหมว่าแม่จะต้องนอนถึงหกเดือน
ตอนแรกไม่คิดจ้ะคิดแค่ว่าเออเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะหายนะ
ก็เลยเป็นเหตุให้เด็กทั้งสองคนครับเด็กน้อยน้องบอสและน้องบาทเป็นคู่แฝดเหรอลูก

เห็นแม่นอนสมตอนนั้นแล้วใครเป็นคนคิดลิเริ่มก่อนว่าเฮ้ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องออกไปทำงาน
ผมปรึกษาน้องครับ แม่ล้มป่วยอย่างนี้เราไปหางานทำเอาเงินมาให้แม่กันเถอะครับ
แล้วเริ่มจากอะไรก่อนลูกหนูไปทำอะไรกันก่อนเลย
ไปที่แปลงมะนาวครับเอามะนาวเก็บใส่ถังให้เขาครับถังย่าเก็บกวาดใบไม้
แล้วการเก็บมะนาวในครั้งนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไปเก็บแล้วเขาให้เป็นรายวันเลยเหรอลูก
เก็บจนกว่ามันจะหมดครับ

นั่นหมายถึงว่าหนูก็ได้กันคนละร้อยกว่าบาท

ไม่ได้เก็บมะนาวอย่างเดียวนะคุณผู้ชมงานที่แม่ทำทำหมดเลย

ครับ ใครที่แขนมีปัญหา

ถึงเราร่างกายเราจะไม่แข็งแรงแต่เราก็ได้ช่วย

ข้อมือไม่มีแรงยกไม่ได้แม่เขาก็มานั่งดูแลผม
คราวนี้ก็ถึงถึงคราวที่ผมจะดูแลแม่บ้างครับ
แม่ภูมิใจไหมกับลูกสองคน มากค่ะ ภูมิใจมาก
เหลือความดันอย่างเดียว เห็นบอกว่าอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องเปลี่ยน
เลยอะครับก็คือไปเย็บผ้าเหรอครับใช่ค่ะ
ไปเย็บผ้าสภาพร่างกายมันไม่ได้แล้ว
ก็เลยไปเย็บเกงเย็บผ้าโหลรู้จักกับพี่เนี่ยแหละ

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพอช่วยครอบครัวได้แล้วทำไมถึงหยุดล่ะครับ

โรงผ้าที่เขาผลิตผ้าเขาปิด
ไอ้คนที่รับผ้ามาให้เราเขาก็ส่งงานไม่ได้
แม่ก็ไม่ได้ตังค์ตรงนั้นขาดทุน
เห็นบอกว่าต้องไปขอที่เขาเผาถ่านเหรอ?
ใช่ค่ะไปขอเขาทำเก็บถ่านใส่กระสอบใส่ถุงไปลงไม้ขึ้นไม้กันที่เตา
เห็นช่องทางว่าเฮ้ยเผาถ่านมันดีนี่นะ
จ้ะตัดสินใจไปกู้เขาร้อยละยี่สิบ

ตอนแรกกู้มาหมื่นสองจ้ะ เอามาซื้อไม้แล้วก็ซื้อเลื่อย

ทีนี้ไปมาแม่มาขาดทุนรอบที่ว่าเขาเอาไม้มาส่งมันเป็นไม้สด
พอเผาเสร็จทีนี้มันเป็นน้ำยาง
อย่างช่างมาร้อยเราจ่ายไปร้อยแต่เราเผาออกมาเราได้แค่สามสิบหรือยี่สิบ
แม่ก็ยังสู้นะแม่ยังไปกู้เขามาอีกหกพันอะ
เอามาต่อเตาตัวนี้โชคไม่เข้าข้างเตารั่วเป็นขี้เท่าหมดเลย

ผ่อนไม่ไหวยังไม่มีเงินที่จะผ่อนมีแต่จ่ายดอกเขา

ดอกเขาก็สามพันหกต่อเดือนจ้ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ลำบากกันมากเลย

ลำบากถึงขนาดว่ากับข้าวดีเราก็ไม่มีให้ลูกเรากินนะเนอะ
เคยซื้อโครงไก่ให้ให้น้องหมา
กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้พูดตรงๆคือเหมือนแย่งหมากินอะ
เขากับเราต้องแบ่งกันแล้วทั้งน้องหมาทั้งเรา
เห็นลูกต้องกินแบบนั้นแม่รู้สึกยังไงบ้างในวงข้าว
สงสารเขากินไม่ลง
น้องก็กินข้าวไม่ลงมองเขาแล้วเราก็สงสารเขา
ขนาดกระทั่งรองเท้านักเรียนเขาอะ
เรายังไม่มีปัญญาซื้อให้เขาเลย
ไปโรงเรียนใส่รองเท้าไปสภาพนี้แหละครับคุณผู้ชม
ที่เห็นเด็กน้อยเนี่ยนี่คือคู่คู่เก่งของหนูเลย
แล้วคุณครูและเพื่อนที่โรงเรียนเขาไม่ถามเหรอลูก

มันมันเปียกมั่งมันขาดบ้างครับ
ทำไมไม่บอกความจริงกับเพื่อนว่าเราไม่มี
ไม่อยากให้ใครมาดูถูกครอบครัวผม
ส้มแล้วตอนนี้แม่ทำงานอะไรอะครับ

ก็แย่งงานกับพวกพี่ที่รู้จักกัน
เขามีจากห้าเส้นเขามีจากเข็มคู่เขาก็ได้เยอะอะ
แล้วมางานต้องส่งพร้อมกันอย่างเดือนนึงเขามาเก็บเนี้ย
คนอื่นเขาได้ไปแล้วพันตัวพันห้าร้อยตัว
พันห้าร้อยตัวเขาได้เงินเท่าไหร่อะแม่เต็มที่เลยอะ
ก็ตัวละสี่บาทอะจ้ะ แม่ทำได้เยอะไหม สาม

มอเตอร์มันนึกจะควันขึ้นหรือมันนึกจะ ก็ต้องหยุด
ก็ต้องหยุดเพราะไม่งั้นมันไหม้ถ้าไหม้แม่ต้องเสียห้าร้อย
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเผื่อว่าเรามีอุปกรณ์เหมือนกับเพื่อนนั่นน่ะ

แม่มองเห็นชีวิตต่อไปข้างหน้าเลยนะ
ถ้ามีเนี่ยชีวิตแม่สามารถไปต่อยันแม่แก่เลย
ยันส่งลูกเรียนได้เลย
เพราะว่ามันจะทำเงินให้เราค่อนข้างเยอะเดือนเดือนหนึ่ง

รายการเกมต่อชีวิตของเรามีอะไรบางอย่างนะครับ

เพื่อเป็นรางวัลของเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในครอบครัวในวันนี้ด้วยนะครับ
อ้าวมาเลยครับ

แบบนี้ไหมครับที่อยากจะได้อยากจะมี

ตัวนี้แม่จะสามารถทำได้อย่างที่แม่ฝันเอาไว้ไหม
ทำได้ค่ะ แม่ทำได้

แล้วก็เห็นอนาคตตัวเองเห็นอนาคตลูก

โถแม่บอกว่าแม่เห็นอนาคตเลย
จากตัวนี้จะช่วยสร้างให้เขาคือมีข้าวมีอาหารดีให้ลูกได้กินได้แม่ได้กิน
และวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ได้มอบอุปกรณ์เพื่อต่ออาชีพให้กับคนทางบ้านนะครับ
มี ยี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศครับ
และวันนี้ทั้งสองท่านที่มานั่งอยู่ข้างเวทีนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณแม่

นอกจากอุปกรณ์ทำมาหากินในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีรองเท้าใหม่มาให้กับเด็กน้อยด้วยนะครับ
เพราะว่าน้องใส่อีแตะนี่เดินไปโรงร่ำโรงเรียนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้มีรองเท้าคู่ใหม่มาให้ลูก

ส้มครับที่มารายการเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับจริงแล้วเป้าหมายถ้าเผื่อว่าได้ทุนแม่จะนำไปต่อชีวิตในเรื่องอะไรครับ
ถ้าได้ทุนไปแม่จะไปใช้หนี้เขาให้หมดแม่จะได้เอาดอกตรงนั้นไว้ซื้อกับข้าวกับปลาให้ลูกให้เต้าแม่กิน
ก็คือหมื่นแปดเนี่ยนะ ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับและได้มาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับพวกเราได้รับรู้
วันนี้ นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกด้วยนี่นะครับขอมอบไว้ให้เป็นภาพแห่งความทรงจำภาพแห่งความสุขขอให้มีความสุขทุกครั้งนะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ นะ

และแรงใจที่จะช่วยส่งถึงกันในครอบครัวเหมือนอย่างกับบ้านของแม่ส้มที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอีกกี่วิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเชื่อนะครับว่าเราจะฟันฝ่าปัญหาไปได้นะครับ

เรามาลุ้นและมาเชียร์ให้ครอบครัวแม่ส้มจากจังหวัดราชบุรีนะครับสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
และเรายังมีกติกาพิเศษนะครับที่จะได้ลุ้นเงินแสนด้วยครับ
กติกาจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเจอกันในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตได้ปรับเปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้นมีโอกาสรับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นเรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับและไม่

มะนาวในถุงนี้มีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าสามกิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งมากกว่า ตัวเลือกที่สองน้อยกว่า ผมเคยเห็นปริมาณมะนาวสามโล
ผมว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้ครับ

ตัวเลือกที่สองน้อยกว่า
มะนาวในถุงน่าจะสองโลกว่าค่ะ

ถ้ามันมากกว่าสามโลถุงมันจะตึงกว่านี้

น้องบาทตอบแล้วนะครับว่าน้อยกว่า

มะนาวในถุงนี้จะมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
โอ้โห มั่นใจกันทั้งยายทั้งหลานแบบนี้
มาดูกันครับว่าจะตอบถูกหรือไม่
น้อยกว่าหรือมากกว่า น้อยกว่า

น้อยกว่าครับ
ครอบครัวนะฮะของแม่ส้มนะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับ

แล้วก็ถูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบอสนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องบอส

ในตอนนี้ก็คือเรื่องโชคลาภ

เราก็เลยมีความเชื่อว่าน้องต้องโชคดีโชคลาภอะไรอย่างนี้เหรอ?

ขอเชิญน้องบอสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบอสครับ

ที่บ้านเรามีถือเคล็ดบูชาอะไรเพื่อเรียกโชคลาภไหมลูก
ก็พี่คนโตถือนับถือพระแม่

หลายคนครับมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่
ผู้คนนิยมบูชามากเลย
โดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายนะครับ
นั่นก็คือรู้จักไหมแม่นางกวัก

คำถามเกี่ยวกับแม่นางกวักนี่แหละลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นางขวัก ยกมือข้างใดเพื่อเรียกทรัพย์และโชคลาภ
ตัวเลือกที่หนึ่งมือขวา
ตัวเลือกที่สองมือซ้าย

ตัวเลือกที่หนึ่งมือขวาครับ
ผมเห็นนางกวักตัวเป็นบ่อยมากเลยครับ

ผมคิดว่าแม่นางกวักเขาน่าจะถนัดขวาครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งมือขวาเป็นคำตอบที่

นางขวักนะครับยกมือข้างขวา
เพื่อเรียกทรัพย์และโชคลาภนั่นเองนะครับ
นางฝักเนี่ยเป็นเทพีแห่งโชคราบตามคติไทยนะครับ

มีลักษณะเป็นรูปผู้หญิงแต่งกายไทย
พับเพียบมือซ้ายวางลงนะครับ
แล้วก็แตะข้างลำตัวหรือวางบนตัก
ส่วนมือขวาเนี่ยก็ยกขึ้นระดับไหล่ทำท่าขวักมือ
พ่อค้าแม่ขายชาวไทยเนี่ยนะครับถือว่า
เทพีองค์นี้จะเรียกลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในร้านนั่นเอง
ทำไปได้แล้วสองข้อครับคุณผู้ชม
ครอบครัวแม่ส้มจากราชบุรีตอบถูกสองข้อเลยนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
นะครับยังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
มาแบบว่าเดินทางมาดีมากเลย
บอสจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก

ยายนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณยายลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่อง
จังหวัดราชบุรีและเกมต่อชีวิต

ขอเชิญคุณยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หลานตอบถูกทั้งสองคนรับไปเต็มหนึ่งหมื่นบาท
ความหวังในข้อนี้ต้องฝากไว้ที่คุณยายแล้วล่ะครับ
ไม่ถามไม่ได้แล้วหลานพูดมาเป็นความจริงไหม
เป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตเหรอครับ
ค่ะดูตลอดบางทีก็ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะมานั่งหน้าโทรทัศน์
ทำไมถึงถึงติดรายการเกมต่อชีวิตครับ
เพราะว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะทำให้ชีวิตคนนี่มีต่อสู้ต่อไป
นี่ก็เลยชอบคุณชายาด้วยลิเกเงินล้าน

ขอบคุณยายแป๊ด ที่เมตตา

เกมต่อชีวิต มาเมื่อไหร่
ยายแป๊ดจะเปิดดู
คุณชายาเขาร้องเพลงให้ฟังนี่ดีใจมากเลยค่ะ
อยากเจอตัวเป็นๆมานานแล้วค่ะ

และเกมต่อชีวิตของเราเนี่ยได้ปรับรูปแบบใหม่นะครับ
เหลือเพียงสองตัวเลือกเริ่มออกอากาศไปเมื่อปีใหม่นี่แหละครับ

ได้ดูบางครั้งอะที่ว่าเขาหมุนหมุนกล่องอะ

นั่นคือรูปแบบใหม่ของรายการเกี่ยวกับคำถามเกมต่อชีวิต

ไม่น่าจะยากเกินความสามารถ ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครอบครัวแรกที่มาออกรายการเกมต่อชีวิต
วงเล็บว่ารูปแบบใหม่นะครับ
คือครอบครัวใด

ย่าทวดทองใบจังหวัดสุโขทัย

ยายหนูชินจังหวัดสุรินทร์

นี่นี่คุณแม่ ชี้แล้ว

เพราะแม่ก็ดูดูกับยายนั่งดูอยู่ด้วยกัน
เป็นครอบครัวทวดทองใบจากสุโขทัยค่ะ

ย่าทวดทองใบจังหวัดสุโขทัยค่ะ

ย่าทวดทองใบ จังหวัดสุโขทัยครับ

นั่นเล่าเรื่องราวได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ

แป๊ดนะครับตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่ง
ย่าทวดทองใบจังหวัดสุโขทัย

ครอบครัวแรกที่บอกรายการเกมต่อชีวิตรูปแบบใหม่นะครับ

ย่าทวดทองใบจังหวัดสุโขทัย
จริงด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ออกอากาศไปเมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตกลับบ้านไปถึง
หมื่นบาทนะครับในวันนั้น

ครอบครัวของแม่ส้มจากราชบุรีนะครับ
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อถูกทั้งสามข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
อันนี้แค่รอบสะสมเงินนะครับคุณผู้ชม
อย่างที่บอกครับเขามีหนี้อยู่หมื่นแปดนะ
ตอนนี้ได้ไปหมื่นห้าแล้วนะครับ

คุณผู้ชมครับตอบคำถามครบไปแล้วสามข้อ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ

ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันเลยนะฮะว่า
ครอบครัวของแม่ส้มจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราได้หรือไม่
และจะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวนะครับตอบคำถามไปแล้วสามข้อ
ได้รับเงินทุนสะสมนะครับอยู่ที่

ยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกัน
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ

ครอบครัวแม่ส้มจากจังหวัดราชบุรี

แม่ครับเย็บกางเกงวันหนึ่งได้กี่ตัว
วันได้ร้อยยี่สิบสองตัวจ้ะ
แล้วตอนนี้เวลาที่เราเย็บเสร็จเนี่ยครับ

นับห้าสิบตัวแล้วก็มัดมัดหัวท้าย

เวลาแม่เย็บผ้าโหลเด็กช่วยกันเป็นไหม?
ช่วยครับ ช่วยเลี้ยงผ้าแล้วก็มัดครับ ช่วยทำอะไรลูก

เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ

กางเกงโหลที่แม่เย็บอยู่ทุกวันนี้ครับ

ครอบครัวจะส่งใครเป็นตัวแทนขึ้นมาต่อชีวิตครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีกองผ้าอยู่ด้านหน้านะครับแม่
มีเชือกให้สำหรับเดี๋ยวจะต้องมัด

เกมนี้นะฮะเป็นเกมสำหรับครอบครัวนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเห็นว่าจะมีการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ระหว่างคุณแม่และคุณลูกนะครับ

ไหนก็มาแล้วนะครับมาน้องบาทน้องบอสมาลูกมาช่วยแม่ครับ

มัดกางเกงโหลจำนวนสิบมัด
ภายในเวลาสามนาที

หยิบเอามาส่งให้แม่แล้วแม่จะเป็นคนมัด

จะเอาผ้าที่มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
เลี้ยงบอลไปนะครับตามกลวยนี้นะครับ
แล้วก็ไปวางส่งลูกค้าตรงจุดนั้น

ขอให้ลูกให้หลานทำได้ทีเถอะ

มัดสามนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว

เร็วลูกเร็วเลยช้าไม่ได้

ฟองที่หนึ่งนะฮะ
หยิบทีละสองตัวไม่ได้เหรอลูกทีละตัวช้านะ

เร็วลูกนับนับเร็วแล้วจะมาช่วยแม่มัดด้วย

เร็ว

เร็วลูกเร็ว
มาเลย
เร็วลูกเร็ว เอา ล่วงตัวหนึ่งเอา ตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เอ็ด
เจ็ด สิบแม่มาสุดท้าย

แม่คิดว่าทำได้ไหม

ละสิบตัวได้เป็นที่เรียบร้อยจริงครบตามจำนวน
ถ้าทำได้นั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับ

ลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

เรากับลูกก็คือทำกันเต็มที่แล้วค่ะ
ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมครับ
นาที๑๑วินาทีครับ

แต่เขาช่วยกันสุดตัวนะครับนี่ก็เลี้ยงบอลเก่งเหมือนกันนะลูก
คือเกมครับคุณผู้ชมเป็นแบบนี้จริงแต่ทุกคน
คือมันพลาดโอกาสแค่สะสมเงินทุนไปข้อเดียวในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวแม่ส้มจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
วันนี้พลาดไปหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับว่ากติกาของเรานั้นนะครับเพิ่มเติมมานะฮะ
เนื่องจากว่าจะตอบได้กี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ
ยังมีโอกาสได้ไปลุ้นโบนัสจากกล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ
แต่ระหว่างทางในการลุ้นล้านนั้นนะครับยังมีกติกาใหม่ให้ได้ลุ้นเงินแสนนะครับ
กติกาจะเป็นอย่างไรไปชมครับ กติกากล่องโบนัส
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่องแต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
ส้มถือว่าเป็นครอบครัวที่โชคดีมาก
กติกาใหม่เพิ่มเติมมาให้อีกหนึ่งกติกาด้วยในวันนี้
ตอนนี้ต้องปรึกษากันแล้วครับว่าครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทน
เพื่อมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

เลือกลุ้นล้านกับลุ้นแสนจะลุ้นอะไรดีลูก

ลุ้นล้านลุ้นล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ล้าน
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน ล้านล้านล้านล้านล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
เฮ้ย

เกมต่อเกมต่อเกมต่อสักกล่องหนึ่งเกมต่อ
ได้ หนึ่งพัน บาทสองกล่องแบบนี้

แต่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนตามกติกาใหม่

และกล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ

กล่องโบนัสหมายเลขสอง สองพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาท
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ สองพัน บาทครับ
ทางครอบครัววันนี้ได้สามกล่องด้วยกัน
เพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่ส้มจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับโบนัสทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ ห้าพัน บาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้นก็คือ สองหมื่นบาท
วันนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับแม่ส้ม
ขอบคุณที่มาแบ่งปันเรื่องราวในรายการของเรานะครับ
ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้ดูรายการในวันนี้นะครับ
รวมถึงเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับน้องบาทและน้องบอสนะครับ
น่าจะได้รับกำลังใจให้สู้ชีวิตกันแบบเต็มไปเลยนะครับ

ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดนะครับอยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่ส้ม
ช่วยเถอะครับก็ขออนุญาตฝากครอบครัวแม่ส้มไว้อีกหนึ่งครอบครัว
ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ส้มยายแป๊ดและเด็กครับสู้กันต่อนะครับ
วันนี้ถือว่ามาใช้โอกาสกันเต็มที่แล้ว
ผมเชื่อครับว่าหลังจากก้าวขาลงเวทีไปแล้ว
ต้องมีสิ่งดีตามครอบครัวแม่กลับไปแน่
และรวมทั้งขอให้มีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามา
สุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
และวันนี้ครอบครัวแม่ส้มก็ต่อชีวิตได้สำเร็จ
ปลดหนี้จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไปได้
พร้อมได้รับจักรเย็บผ้าเครื่องใหม่
ทางรายการขอแสดงความยินดี
และอวยพรให้แม่ส้มมีชีวิตใหม่ที่สดใสครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

แต่ทุกวันนี้ชีวิตฉันมีแต่หนี้สินพลุงพลัง

ก็เลยบอกว่าโบเอ้ยดูเอกดีเด้อ

ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้าน
บ